เริ่มที่ข่าวแรกกับไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
พระราชทานกฎหมายแปดเหลี่ยม

ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษ
เป็นประธานในพิธีพระราชทาน
น้ำหลวงอาบศพนายบรรหารศิลปะอาชา

คุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

บุคคลสำคัญนักการเมืองตลอดจน
ประชาชนทั่วไปนะคะร่วมอาลัย

น้ำหลวงอาบศพนายบรรหารศิลปะอาชา

ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า

ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม

ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษ

หลวงอาบศพนายบรรหารศิลปะอาชา
นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของไทย

ที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม

โดยมีครอบครัวบุคคลสำคัญ
นักการเมืองและประชาชนทั่วไป
แสดงความอาลัยต่อการจากไปเป็นจำนวนมาก

อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
และนายสุเทพเทือกสุบันเลขาธิการกปปส.
ซึ่งต่างแสดงความเสียใจที่ต้องสูญเสียบุคคลสำคัญทางการเมือง
ท่านเป็นตัวอย่างของนักการเมืองรุ่นหลังในหลายด้าน
โดยเฉพาะการเป็นผู้บริหารที่ทำงานตัดสินใจรวดเร็วทำงานเร็วมีประสิทธิภาพ
เป็นคนที่ประสานฝ่ายต่างได้ดี
การ สูญเสียท่านบรรหารในครั้งนี้ก็ต้องถือว่า เป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่ง

นายกรัฐมนตรี นายทักษิณชินวัตร นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นต้น
สำหรับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพนายบรรหารในวันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ
พอเริ่มสวดตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกาค่ะ
และในวันพรุ่งนี้พระพิธีธรรมสวดอภิธรรมจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดเทพศิรินทราวาสค่ะ